เวลาจะเอาอะไรเข้ามาในหัวใจก็ต้องตรวจสอบเหมือนกันนะคะ
ช้ำใจแล้วหนึ่งมนรักอาบอบนวด

หนุ่มวิศวกรวัย สี่สิบเจ็ด ปีค่ะเขามาร้องกับเพจสายใหม่ต้องรอด
พร้อมกับเอกสารหลักฐานการโอนเงินเกือบ สาม ล้านบาท

เกือบสามล้านบาทค่ะ เขาไปเจอผู้หญิงคนนึงที่อาบอบนวดย่านพระรามเก้าชื่อจีจี้
อันนี้คือหมายถึงผู้หญิงชื่อผู้หญิงใช่ไหม

ผู้หญิงคนนั้นชื่อจีจี้ ชื่อจีจี้เข้า

จีจี้บอกเขาว่าจีจี้ยังโสดเขาเห็นแล้วเขาถูกชะตากับจีจี้ค่ะ
แต่ไปไปเที่ยวอาบอบนวด ก็อาจจะลักษณะก็คือเหมือนกับอพอคุยกันแล้วก็ถูกชะตากันก็อยากจะแสดงความ บริสุทธิ์ใจอ่า สานสัมพันธ์

ว่าแม้ว่าเราจะมาสถานที่แบบนี้แต่ว่าผมก็ไม่ได้อยากที่จะล่วงเกินอะไรคุณ
ปกติอาบนวดเขาก็ไม่ได้ล่วงเกินกันไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ได้ฮะเขาไม่ได้เขาแค่เขาแค่นวดฮะอาบน้ำอบตัวแล้วก็นวดตัวฮะ

พอสารสัมพันธ์กันไปเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าจีจี้เริ่มสร้างสตอรี่ให้มันดูน่าสงสาร

รักษาต้องหาเงินรักษาแม่ที่มาทำงานเนี่ยก็มาทำงานหาเงินรักษาแม่นะ
เขาสงสารค่ะเขาโอนเงินไปช่วยเนี่ยเท่าไหร่รู้ไหมพี่อุ๋ย

ครั้งละห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนบาท
จีจี้บอกว่าพี่เงินจำนวนนี้หนูจะถือว่าเป็นค่าสินสอดนะเพราะอนาคตหนูก็ตั้งใจว่าจะแต่งงานอยู่กินกับพี่นี่แหละ
เขาก็บอกเออได้สิพี่ก็อยากแสดงความบริสุทธิ์ใจขอคุยกับครอบครัวขอคุยกับแม่

นั่นคือคลิปคือภาพต่างที่ทาง
หนุ่มวิศวกรเขาบอกว่าคือน้องจีจี้นะ

ใช่ไม่ใช่อย่างไรก็เอาเป็นว่าทางทางนั้นเขาอ้างว่าคืออย่างนี้นะ

น้องจีจี้เขาอาจจะไม่ได้ทำก็ได้นะฮะ

ตุลาหกสี่ผ่านไปหนึ่งปีก็ส่งข้อความไปหาจีจี้ทางไลน์
ขออภัยเมษายนก่อนเมษายนหกสี่ก่อนอืม
จีจี้บอกว่าพี่แม่หนูต้องผ่าตัดอะ ต้องใช้เงินอีกแสนห้า

แต่ฝ่ายชายบอกจีจี้พี่ไม่มีให้แล้วพี่โอนให้ไปหมดแล้วอะพี่ไม่เหลือเงินแล้ว
จีจี้เลยบอกว่างั้นเราห่างกันสักพักนะพี่

จนกระทั่งตุลาคมปีหกสี่ส่งข้อความไปหาทางไลน์

ที่จีจี้ยืมไปแต่คนตอบไลน์อ้างว่าเป็นแม่จีจี้พูดแบบนี้ค่ะ

คุณคือใครฉันไม่ทราบฉันคือแม่ของจีจี้แล้วจีจี้เสียไปแล้วด้วยค่ะ

คำพูดของคุณไม่ควรเป็นลูกผู้ชายอย่ามายุ่งกับครอบครัวเรา วันนี้
เป็นวันเผา เป็นวันเผาจีจี้
คุณไม่ทราบอะไรคุณก็อยู่ส่วนของคุณไปทางเราเสียใจมากพอแล้ว

เออเขาก็เลยส่งกลับไปบอกว่าผมเสียใจด้วยครับส่วนผมเป็นใครนั้น
ผมคือคนที่จี้เอาเงินจากผมไปล้านกว่าบาทบอกว่าเอาไปรักษาแม่ที่เป็นมะเร็ง
คือไอ้ตั้งแต่เจอกันหกสามเนี่ยห้าหมื่นแสนหนึ่งแสนห้าเนี่ยรวมแล้วล้านกว่าบาท

เขาบอกตอนนี้เขาเองก็เดือดร้อนคือจะยังไงมีใครจะรับผิดชอบแทนจี้ได้หรือเปล่า

ใช่ ผมมีสลิปการโอนเงินให้จี้ทุกครั้งพร้อมกับแชทที่เราคุยกันตลอดทุกข้อความครับ
แต่แม่บอกจี้ตายไปแล้วนี่จะเผาอยู่เนี่ยจะมาทวงเงินอะไร
เออซ้ายมือนั่นคือสลิปทั้งหมดที่เขาเก็บไว้นะคะ

มีคนกดอ่านข้อความนะที่เขาส่งไปยาวหลังจากที่รู้ว่าวันนี้วันเผาจีจี้แต่ไม่มีคนตอบค่ะ
จนกระทั่งปีหกห้าปีที่แล้วค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งโทรมา

โทรมาหา พี่คะ หนูเป็นฝาแฝดกับจีจี้นะคะ

หนูเป็น ฝาแฝด กับจี จี้นะคะ ฝาแฝด จี จี้

แต่จีจี้ไปทำงานที่มาเลเซีย
จีจี้ถูกจับอะพี่ต้องใช้เงินประกันตัวแสนสาม

จีจี้ถูกจับอยู่มาเลเซียต้องใช้เงินประกันตัวแสนสามก็โอนให้

แม่จีจี้ก็เป็นมะเร็ง

ยอดล่าสุดเมื่อสองกุมภาพันธ์

ขอยืมเงินอีกสามแสนห้าไปถ่ายถอนรถคืน

สุดท้ายติดต่ออะไรไม่ได้เลย

จากตั้งแต่ปีหกสี่ยันปีหกห้า

แม่จีจี้ที่เป็นมะเร็งก็หาย
จีจี้ก็ยังไม่กลับมาจากมาเลเซีย
จีจี้กลับมาแล้วบอกว่าเป็นมะเร็งไง

นอกจากจะติดต่อจีจี้ไม่ได้โดนบล็อกทุกช่องทางแล้วเนี่ย
ไปค้นหาข้อมูลในไอจีและโซเชียล

คือต้องหาจีจี้ให้เจอแล้ว

เจอว่าจีจี้เนี่ยมีผัวแล้วค่ะ

ใช้ชีวิตกินเที่ยวยังรู้เลย

ทุกวันนี้ต้องก้มหน้าก้มตาทำงานใช้หนี้

เพราะเขาเองเขาก็บอกว่า

แล้วเขาคิดจะสร้างครอบครัวกับผม
จะแต่งงานอยู่กินด้วยกัน

แต่ สิ่งที่คุณทำอะ

เอาความดีของคนไปทำลาย
ถ้าไม่ได้จริงใจไม่ได้รักกันจริงก็

เพราะว่าพี่เขาเป็นกู้หนี้ยืมสินเข้ามา
อ่าคือถ้าฟังอย่างนี้เนี่ยแน่นอนแล้วครับ
หลายท่านก็ต้องรู้สึกว่าเอาไปโอนให้เขาทำไม
ทำไมถึงไปเชื่อไปหลงอะไรเขาขนาดนั้น

ใครไม่เจอกับตัวเองไม่รู้

ไอ้หลงรักหรือว่าชอบเนี่ยมันก็มีนั่นแหละ

เราก็หวังว่าจะไม่ถูกหลอกนะจะไม่ถูกหลอกนะ

คืออันนี้เนี่ยพี่เขาไปแจ้งความที่สพบางประกง

เคสนี้เนี่ยคือต้องบอกเลยว่าอันนี้คือ
ตั้งใจหลอกลวงตั้งใจช่อกงเลยแหละ

เขาโอนจนหมดเนื้อหมดตัวพี่อุ๋ย
อันนี้จะมาบอกให้โดยเสน่หาไม่ได้แล้วคุณเอกพบบอก
เพราะสร้างเรื่องให้หลงเชื่อเนี่ยอันนี้คือโกหกแล้ว
เขาบอกเดี๋ยวเขาจะช่วยตามคดีให้อีกทางนะคะทางสายใหม่ต้องรอด
และขอฝากเตือนผู้ชายหลายคน
หรือบางทีคนอื่นด้วยเพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันมาหลายรูปแบบ
เขาบอกอย่าไปหลงเชื่อคือ โอนแล้วโอนอีกโอนเติมโอนเติมมัน
มันผิดปกติอะ อ่าหรือถ้าเกิดคุณจีจี้ฟังอยู่
จะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกมาได้นะฮะ ค่ะ